หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ มีความหมายยังไงลูก
กับน้องนนท์ พ่อเคยไปมีอ่าเมียเยอะหรือผ่านมาเยอะ ผ่านมาเยอะ เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เรา เฝ้าคอยไขว่คว้า แล้วพ่อ
เยอะไหมลูก ไม่มีครับ เฮ้ยอยู่เป็นนี่
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ซึ่งทีมสามหนุ่มสามซ่ามาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา
ช่วยเหลือเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อนส่วนทีมเสือคนละถ้ำ
ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหวถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ให้เขาต้องกอด น้องฟาริสใช้ความทะเลนและเจนเวทีคว้าสองคะแนนในยกที่แล้วมา
ทำให้ทีมสามหนุ่มสามซ่ามีคะแนนนำไปเป็น สิบสาม ต่อ สิบ
ในยกนี้เป็นศึกระหว่างน้องนนและน้องไมตี้
ใครจะเป็นผู้ชนะในยกนี้มาเชียร์กันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับ

ทีมที่ชนะเลิศครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึง

แต่ส่วนอีกหนึ่งทีมที่เป็นผู้ร่วมเข้าแข่งขันก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ
ก็สามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง

เขารออยู่แล้วนะฮะคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
คุณตั๊กคุณไอและคุณนุ้ย

โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

ผลออกมาว่า โอเคเลยครับ
วันนี้น้องนนท์ก็เลยจัดมาเลยครับเพลงพี่ไหมไทย
น้องมากับคำว่าใช่ครับ เอาเฮ้ย

น้องไมตี้นะครับเลือกเพลงอาจจะเป็นคนนี้นะครับ
เป็นต้นฉบับก็คือพี่แหวนทิติมานะครับ
แต่วันนี้น้องมาในเวอร์ชั่นของพี่ใหม่เจริญปุระนะครับ

เพราะว่าเป็นสไตล์ร็อกครับ
ยกที่แล้วนะครับ ผมก็ร้องเพลงร็อกแบบเร็วๆมาแล้ว
ยกนี้ผมก็เลยอยากร้องเพลงร็อกแบบช้าๆบ้างครับ

เอาละครับสนุกแน่นอนในยกนี้ทั้งสองคนพร้อมกันหรือยังครับ พร้อม
พร้อมไหมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยไป พร้อมครับ ในยกนี้นะครับ
เป็นศึกเพลงต่างแนวครับผม

เจ้าแม่เพลงร็อกครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าแม่ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านั่นแหละครับเจ้าแม่เพลงร็อกครับผมเออ เดี๋ยวผมขอขยาย เฮ้ยจริงป่ะจริงป่ะ
คือพระเอกใหญ่ของเรานี่เป็นใครไปไม่ได้นะครับ
คือนอกจากพี่ไหมไทยครับผม

เจ้าแม่เพลงล็อกก็คือพี่ใหม่เจริญปุระ

เชิญพี่แจ๊คที่ห้องเด็กซ่าครับขอบคุณครับลูกไป

แล้วก็มีอะไรที่ละไม้คล้ายกันจริง
นั่นก็คือสนิทสนมกับคุณพ่อมากทั้งคู่
น้องนนท์เห็นบอกว่าหนูมีกิจกรรมที่ชอบร้องเพลงกับคุณพ่อ
แล้วคุณพ่อจะชอบแย่งไมค์ไปถือไว้คนเดียว

ดูท่าแล้วนะฮะเชิญคุณพ่อครับด้านหน้าครับคุณพ่อ
เลย ที่เคยอกหัก เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตาหักคือเจ้า
เสียใจ จนต้องอาศัยน้ำเมา
อกหักจากคนรักเก่า หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ
ขอบคุณคุณพ่อมากนะครับคุณพ่อครับ

โอเค พ่อมาเจอแม่เสร็จแล้ว

หยุดยังพ่อหยุดยัง ทุกวันนี้พ่อหยุดยัง น่าจะยังไม่หยุดนะ ยังไงพ่อยังไง หยุดแล้วหยุดแล้วนะ หยุดยังพ่อหยุดยัง หยุด หยุดแล้วนะลูกนะ อีกหนึ่งคนมาลูก น้องไมตี้ หยุดแล้วครับ
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของแม่ตี้บ้างนะครับคุณพ่อเชิญครับ
นะมีกิจกรรมยามว่างก็คือจับไมค์ร้องเพลงแต่เป็นเหมือนบ้าน
ที่คงไม่ทำให้เราช้ำใจ

เกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี เชิญคุณพ่อประจำที่ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ รอบที่สามยกที่หกเริ่ม วันนี้น้องนนท์จะมาในบทเพลงอะไรครับลูก น้องมากับคำว่าใช่ครับ
น้องมากับคำว่าใช่นะครับของนี่ศิลปินในดวงใจเขาเลย
พี่ไหมไทยกับบทเพลงน้องมากับคำว่าใช่

อกหัก เมื่
ได้มารู้จัก คนเป็นตาฮักคือเจ้า
จนต้องอาศัยน้ำมาเอา
อกหักจากคนรักเก่า
หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ
บ่สวยเลิศเลอ
แต่มีน้ำใจ
ให้เกียรติมาเอาใจใส่
ผู้ชายโลโซนาเซอ
คนจนมอสอ
เจ้ายังค้นหาความหล่อเจอ
แร่เจ็บ จะคลาวรัก
เกอเธอเอารักแท้เป็นยา

ฟ้าดินใจดำ
แท้จริงคือฟ้าแนะนำ

รอคนใช่กว่า
ที่เที่ยวโอกหัก
เพราะอายใจร้อนรักก่อนเวลา
มารู้สึกเริ่ม

อ่าว

อ่าว
อ่าว
รักที่ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ
แท้จริงคือฟ้าแนะนำให้อายช้ำรอคนใช่กว่า
ที่เที่ยวอกหัก เพราะอายใจร้อนรักก่อนเวลา
เก็บฮักแท้ มาคอยดูแลแผลเก่า
หันหลังลาขวดเหล้า เจ็บเงาก็เอารังแก่
แต่พี่ยังกังวลฝากให้หน้ามนเจ้าช่วยดูแล
ฮักอายขอให้ฮักแน่ อย่าให้เป็นรักแท้ชั่วคราว
ใจอ้ายช้ำมาจนแย่ ซอยให้ฮักแท้แน่เด้อ
ผู้สาว
กับคำว่าใช่นะครับน้อง นนท์ นี่นะครับคณะกรรมการครับเป็นยังไงบ้างพี่ตั๊กก่อนเลยอะ ขอบคุณครับ ป้าตั๊กมีความรู้สึกว่านนท์น่ะนนท์เกิดมาเพื่อเป็นศิลปินเลยนะ
ตักดูแบบเด็กคนนี้แบบใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วนนท์มีเสน่ห์มากเลยอะการร้องเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
พี่ไหมไทยเนาะ มันเป็นมันเป็นศาสตร์ที่จำเพาะยากอยู่เหมือนกันเนาะ ต้องขอบอกเลยว่าถ้าเกิดว่า จ้ะ ครับ
แบบ คนที่เป็นแบบอายุประมาณแบบนี้นะถ้าจะบอกจะเป็นแบบเป็นก๊อปปี้ของพี่ไหมไทยอะป้าตั๊ก
ให้นนท์อันดับหนึ่งเลยนะ นนท์คือมือวางอันดับหนึ่งเลยนะโอ้โหพี่ไหมไทยต้องภูมิใจ ภูมิใจมากๆในตัวลูกแต่ก็อย่าลืมค้นหาตัวเองขอบคุณครับ
อกลักษณ์ตัวเองให้เจอด้วยนะลูกนะ แต่วัน นี้นนท์ทำให้ป้าตั๊กขนลุก แล้วอารมณ์พงอารมณ์เพลงทุกอย่างดีมากเลย เด็กแปดขวบร้องได้ขนาดนี้ถือว่า ค่ะ

เรียนรู้การ เขาเรียกว่าชอบสิ่งไหนและเรียนรู้สิ่งนั้นไป เยอะๆบ่อยๆ มันก็จะได้เข้ามาสู่เรา อืม
ซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งที่หูดีมาก ที่แบบว่าเก็บทุกเม็ดเลยอะลูกเอื้อนลูกคอของเขาอะโอ้โห แบบว่า ครับ
ได้ครบทุกเม็ดแต่อย่างปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ พี่แค่กังวลว่า เอ๊ะเราถนัดแนวพี่ไหมไทยแล้วเขาจะไปแนวนี้ทั้งหมดตลอดหรือเปล่า ถ้าเรา
จะคิดจะมาสายนี้พี่อยากจะให้แบบไปหลาย ๆ แนวได้ นะฮะ รัก การก๊อปปี้การเลียนแบบการเป็นเงา มันเกิดขึ้นได้
จากความชอบแล้วก็การที่เราเริ่มฟังเพลงถูกต้องแล้วครับ เพราะว่า
เราต้องพยายามทำให้เหมือนศิลปินเพื่อที่มันจะได้ออกมาแล้ว เอ้ย มันเป็นการแบ
วัดความสามารถของเรา แต่ในที่สุดแล้วตรงกับที่แม่ตักพูดเลยว่าเราต้องหาตัว

ลองกลับไปทำการบ้านกับเพลงนี้นะ
แล้วลองเปลี่ยนรูปแบบการร้องใหม่ดูพ่อ
ให้ไม่ต้องไหมไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะ
แต่เป็นไหมนนนนไทยอะไรแบบนี้

แต่สามารถยึดยึดร่างของศิลปินต้นแบบเรามาได้
แล้วนนท์จะกลายเป็นศิลปินในอนาคต
ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองได้เลยครับผม ขอบคุณ
ที่ผ่านมา น้องนนท์คือไหมไทยจูเนียร์โดยแท้ แหมเด็กอะไร
องและเต้นเป็นธรรมชาติมากช่วงหน้างานยากตกเป็นของ

น้องไมตี้มาเชียร์กันด่วนๆจ้า ผ่านคว
ระทม อย่าจมน้ำ
ขอให้ฮักแน่ อย่าให้เป็นรักแท้
ชั่วคราว ในที่สุด

เขาก็ได้แค่สองคะแนน ก็เสมอกันอยู่ดีครับ เบเบ้ครับ แต่ยังไงก็ ฝากเชียร์เราด้วยนะครับผม
เพราะพวกเราคือทีมสามหนุ่มสาม
มาฟังบทเพลงจากน้องไมตี้ในบทเพลงอาจจะเป็นคนนี้
ผ่านความระทม อย่าจมน้ำตา
ช้ำมานานเท่าไหร
ถูกทำลายหมดจนไม่เหลืออะไร
มีเพียงความอ้างว้า
พอมีใครสักคน เดินเข้ามา
เป็นความหวังครั้งใหม่
ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนล
เพื่อจะเป็นคนนี้
ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า
ที่เรา คอยมองหา
ที่คงไม่ทำให้เราช้ำใจ
อาจจะเป็นคนนี้
ที่ใจจะไม่โหดร้ายเกินไป
หวัง ว่าใจ เขาคงดี
ก็จะไม่คิดว่าที่เรียกได้
พอมีใครสัก
คนเดินเข้ามา
เป็นความหวัง ครั้ง

ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลือดล
อาจจะเป็นคนนี้ ที่เรา เฝ้าคอยไขว่คว้า
ที่เรา คอยมองหา ที่
คงไม่ทำให้เรา
ช้ำใจและ
อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป

อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป
หวัง ว่าใจ เขาคง ดี

หาได้น้อยคนมาก ๆ ที่จะทำได้อย่างไมตี้

โดยที่ลูกไม่ต้องมาวางอะไรไว้สิ
โจทย์เนื้อเพลงให้ละเอียดว่าเพลงนี้มันสื่ออะไร
แล้วลองกันกองมาจากข้างในจริง
แล้วลองคิดด้วยตัวเองจริงสิลูก
ป้าตั๊กอยากเห็นนะลูกนะ ครับผม
ขอบคุณครับพี่ตั๊กครับเข้าใจเนอะ

พี่ไอซ์ทำไมบอกผมว่าผมไม่มีอารมณ์ก็นี่ไง
ผมกำลังรู้สึกกับฟ้าฝนดินฟ้าอากาศอะไรก็ตาม
แต่การที่เราจะเป็นนักร้องไปสู่หน้าเวทีเหมือนที่ป้าตั๊กพูดเนี่ย
เพื่อให้คนดูที่ดูเราเนี่ยได้รับสารที่เราต้องการสื่อสารครบถ้วนสมบูรณ์แบบ
ขอบคุณมากค่ะ พี่นุ้ยจ้ะ หนึ่งอย่างไมตี้ มือไมตี้จะอยู่แบบ มันเกร็งไปหมดเลยอะ ถือไมค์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
พื้นฐานที่ดีและแน่นมากอยู่แล้วฮะ

อาจจะเป็นคนนี้
ช่วงหน้าคะแนนจะเป็นของน้องนนท์หรือน้องไมตี้
งานนี้กรรมการจะเลือกใคร

ช่วงหน้ารู้กัน
ที่ชนะคือทีม บ่เสียใจเลย ที่เคยอกหัก พอมีใครสัก
คุณเดินเข้ามา
เป็นความหวังครั้งใหม่

คือจะถ้าจะให้พี่พี่แซคคอมเมนต์เนี่ย

นั่นแหละครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองคนนะครับ

อะอะอะ
พ่อนนท์ โอ้โห

ที่ให้โอกาสไปไทยนะครับผม

เอาล่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะครับ
ตอนนี้ต้องมาลุ้นกันครับ
และทีมที่ชนะคือ

เหลือคนละท่านเหลือคนละท่านเหลือคนละท่านเหลือคนละท่านเหลือคนละท่านเหลือคนละท่านเหลือคนละท่านเหลือคนละท่านเหลือคนละท่าน
ทีมที่ชนะคือทีม

ทีมที่ช
นะคือทีม คือ
เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับ

เสือคนละถ้ำได้คะแนนจากคณะกรรมการไป
คะแนนสะสมเลยเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบสามคะแนน

ก็ยังมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสาม
คะแนน เท่ากันอีกแล้ว

ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดพ่อครับ

วันนี้เหรอลูกเหรอ?

ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะโถพ่อคุณ

ก็ดีใจครับเพราะว่าเราไม่ได้มาทำเพื่อตัวเองครับ
คือเรามาทำเพื่อสังคมครับ เออ

คะแนนจะเป็นของทีมไหน

ร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องนนกับลีลาแบบพี่ไหมไทยที่กลมกลืนอย่างมาก
ก็เรียกคะแนนจากกรรมการในยกนี้ได้สำเร็จ
ทำให้ทีมกลับมาตีเสมอได้อีกเป็น สิบสามต่อสิบ
ศึกระหว่างสองทีมนี้กินกันไม่ลงจริง
ยกหน้าชัยชนะจะเป็นของใคร
ติดตามต่อในร้องได้ยกกำลังซ่าครับ

มังสีโสโกโกไก่ไก่
อ้าวมั่ง หลงจู้หลงจู้มาแล้วไผ่บังจิงเจ้า
เป่ายิงฉุบ แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ที่สวยงามและสดใส
มองด้วยใจ ไม่จำเป็นต้องใช้สายตา เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเจ้ามา
เพียงไหน ผู้พัง
พึ่งพาก็ได้ไม่นาน